ใครที่จะเอารถออกมาทำความสะอาดต้องระวังให้ดี

มีผู้ชายคนหนึ่งก็เอารถออกมาเนี่ยตั้งใจจะเอามาล้างเอามาเก็บ
รถยนต์ที่เกิดเหตุเป็นรถยนต์วอนโวสีบรอนน้ำตาล
ทะเบียนสี่ทสันฐานหนึ่งหกหกหนึ่งกรุงเทพมหานครนะครับ
นายสมบูรณ์ทิโพคาอายุห้าสิบห้าปีทำหน้าที่คนขับรถของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
นำรถออกไปล้างทำความสะอาดเก็บกวาดดูดฝุ่นตามปกติ
แต่ว่าจังหวะที่เขาสตาร์ทรถเนี่ยมันเกิดคันเร่งค้างครับ
รถพุ่งชนกำแพงบ้าน และเป็นบ้านของพลตำรวจเอกบุญศรีหุ่นสวัสดิ์เป็นอดีตรองอธิบดีกรมตำรวจด้วย
ซึ่งก็เปิดเป็นบริษัทก็พังเสียหายไปอย่างที่เห็นนะฮะเป็นรูเลยนะครับ
โดยอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้นายสมบูรณ์บาดเจ็บ
หน่วยกู้ชีพก็ของโรงพยาบาลราชวิถีพยายามไปช่วยเหลือแล้ว
ด้วยการปั๊มหัวใจแต่ก็ไม่สามารถจะยื้อชีวิตได้สุดท้ายนะฮะก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ทีมข่าวฟังแบบนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่า
ได้ยินเสียงคล้ายหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดพร้อมกับสะเก็ดปูนแตกระจาย
บริเวณรั้วก็เข้าไปดูพบว่าผู้ชายที่เป็นคนขับเนี่ย
นอนอยู่ที่บริเวณใกล้กับจุดเกิดเหตุจนกระทั่งทราบว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ก็ยอมรับที่ผ่านมาเคยเห็นเคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้มาก่อน
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าถึงขั้นจะมีผู้เสียชีวิตนะครับ
แค่บาดเจ็บเล็กน้อยเนื่องจากว่าบริษัทดังกล่าวนั้นมีรถเข้าออกอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ผมนั่งอยู่ดีๆก็แค่เหมือนมันเสียงระเบิดต้ม
ไปตรวจล้างเช็คทำความสะอาดตามปกติทั่วไปเหมือนที่ทำกันเป็นประจำทุกวัน
พร้อมติดเครื่องยนต์ทดสอบว่าติดหรือเปล่ามีปัญหาอะไรไหมแต่ระหว่างนั้นเนี่ย
เครื่องยนต์มันเกิดคันเร่งค้างแล้วก็เพิ่มความเร็วแบบกระทันหันครับ
ทำให้นายสมบูรณ์นั้นไม่สามารถจะควบคุมรถได้นะครับก่อนจะไปพุ่งชนกำแพงที่อยู่ห่างไปสัก
ห้าสิบ เมตรในบริษัทก็พังเสียหายแล้วก็ตัวเขาเองก็เสียชีวิตนะครับ
แกนั่งคุยกับคนที่เดินไปนั่งคุยกันแกก็
เอาไปเก็บรถก่อนแต่ว่าเอารถไปล้างไปเก็บรถก่อน
เราไปสตาร์ทเครื่อง พอสตาร์ทเครื่องมันก็เพราะว่าเสียงมันเร่ง ควนขโมงเลย ควน แล้วก็พุ่งเลยครับ
เท่าที่ผมฟังดูเขาเพิ่งจะมาขับรถคันนี้ถูกไหม ครับเพิ่งขับคันนี้
เพราะคือก่อนหน้านี้เขามีคนขับอยู่แล้วคนหนึ่ง คนเขาออกไป
หลังจากเกิดเหตุนะครับบริษัทก็นำไม้อัดมาปิดรอยทะลุที่กำแพงอย่างแน่นหนาก่อน
พร้อมกับปิดประตูเข้าออกตลอดเวลาแล้วก็ไม่ให้สัมภาษณ์เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นด้วย
ขณะที่ตำรวจก็ส่งศพนายสมบูรณ์ไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ให้ตำรวจนั้นพิสูจน์หลักฐานหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุอีกครั้ง
ขณะที่ญาติก็จะติดต่อขอรับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะครับ